รินทร์คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณครับข่าวนี้
ลูกสาวบ้านหนึ่งมีอาการแปลกๆอาการคือไม่กินข้าวนะค่ะ
ชอบเอาดอกไม้มาทัดหัวแล้วก็ชอบกินแต่ผลไม้ข้าวไม่กินด้วย
ที่บ้านถึงขนาดต้องตั้งศาลเลยครับ นี่ครับรำวงรอบศาลกันเลยฮะ
กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่บ้านขวาวตำบลหนองเสน็จอำเภอจอมพระที่สุรินทร์
คนที่นำรำวงก็คือนายทวีมณีศรีครับ
เขาทำพิธีเส้นไหว้ตั้งสารพระภูมิเจ้าที่บริเวณบ้านของเขานี่แหละ
ก็มีทั้งเครื่องเส้นไหว้ประกอบด้วยอะไรล่ะไก่ต้มปลาทอดข้าวสวย
น้ำเหล้าขาวและผลไม้นี่ตั้งเป็นวงแบบนี้
มีแม่หมอจันหวังผลครับเป็นร่างทรงนะ
เสื้อมอฮอมเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคนทำพิธี
เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข
สาเหตุที่ว่าต้องมาตั้งศาลแบบนี้คุณทวีครับเจ้าของบ้านเล่าว่า
กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ลูกสาวคุณทวีเนี่ยนะ
ไปทำงานอยู่ภาคใต้ พอกลับมาอยู่บ้าน
ปรากฏมีเรื่องแปลกที่ทำให้คุณทวีเชื่อว่า
ลูกสาวกลับมาครั้งนี้ไม่ได้กลับมาตัวเปล่าครับ
มีวิญญาณตามลูกสาวมาด้วย อาการแปลกๆของลูกสาวที่ว่าก็คือ
ชอบเอาดอกไม้มาทัดข้างหูครับดมกลิ่นดอกไม้ทั้งวันเลยนะ
ข้าวไม่กินกินแต่ผลไม้แล้วเหมือนจะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
แถมลูกสาวยังบอกด้วยว่าโอ้โหนี่หลอนเลยพี่ปุ้ย
อะไรอะ ลูกสาวบอกเหมือนมีผู้หญิงผมยาว
ยืนมองอยู่ตลอดเวลา ใส่เสื้อม่วง เฮ้ย
นั่งข้างผมด้านขวาเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้พี่ปุ้ยแล้วนะ แต่ที่ อ่า
นี้คุณทวีครับผู้เป็นพ่อเนี่ยถามเรื่องนี้กับแม่หมอจันท
ผมยาวตามมาอยู่แล้วเหมือนจะเอาชีวิตลูกสาวไป อืม
หลังจากนั้นก็เลยทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัวลูกสาวครับเออ ลูกสาวอาการดีขึ้นนะพี่เบิร์ต แต่ยังต้องสร้างศาลพระภูมิเจ้าที่ครับอันนี้แม่หมอจันทร์เขาบอกเพื่อเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองคนในบ้าน นอกจากนี้ ออกไหมอ๋อ
แม่มีเรื่องแบบนี้ต้องมีเลขเด็ดไหมล่ะ
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านได้เลขเด็ดจากการทำพิธีด้วยนะ
เตรียมจะไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคในงวดกลางเดือนสิงหาคมนี้ต่อไป
เขาไม่ได้บอกนะเลขอะไรแปดศูนย์นะเออเขาบอกแปดศูนย์